โควิดสิบเก้านะคะสร้างความสูญเสียให้กับหลายครอบครัวนะคะ
รวมถึงครอบครัวของคุณเป็ดเชิญยิ้มด้วยนะคะ

เมื่อวานนี้ค่ะมีพิธีบำเพ็ญกุศล
วัดพระศรีมหาธาตุนะคะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
และมีคนดังในแวดวงบันเทิง แวดวงการเมืองและแวดวงกีฬา
มาร่วมไว้อาลัยหลายท่านนะคะก็แต่ว่างานนี้นะคะ
ทำตามมาตรการการป้องกันโควิดสิบเก้านะคะ นายกิติรัตน์นรนอง
นายจตุรนฉายแสง นายสะสมพบประเสริฐ
คุณตุ๊กปียพงศ์ผิวอ่อนพ่ออีทสุประวัติ
คุณไก่วรายุทธ์คุณปูพงศิษฐ์คุณเท่อุเทนพรหมินทร์
พิธีการเป็นไปอย่างกระชับเรียบง่ายตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า
โดยมีพระสงฆ์สวดอภิษฐรรมศพหนึ่งจบ
หลังจากนั้นให้ผู้ร่วมงานทยอยวางดอกไม้จันทร์ที่เชิงบันได
จากนั้นมีการชาปนกิจทันทีนะคะครอบครัวเก็บอัฐิ
นำมาบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิที่ศาลาสิบหกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามคืนค่ะ
คุณเป็ดเชิญยิ้มให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่าภาพที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นภาพที่โหดร้ายทารุณเจ็บปวดหัวใจมาก
เพราะภาพคุณแม่ที่เสียชีวิตไปไม่นานยังไม่ทันจางหายไป
วันนี้ต้องมาเจอกับภาพความตายของคุณพ่ออีกห่างกันเพียงเจ็ดวัน
ภาพเหมือนกันทุกอย่างที่ผ่านมาพยายามดูแลลูก
พยายามทำหน้าที่ลูกที่ดีดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้มีความสุขอายุยืนนาน
แต่วันนี้เป็นไปไม่ได้แล้วฟังเสียงคุณเป็ดค่ะ ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดมันเป็นภาพเดียวกันหมด แต่ภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อ
ประมาณไม่เกินเจ็ดวัน อาจะไหวไหม ซึ่งมันโหดร้ายมันทารุณมันเจ็บปวดมัน มันเกินที่จะบรรยายที่จากเราจะรับได้เห็นสภาพมาผม ผม ผมเหนื่อยผมบอกตรงผมเหนื่อยเหนื่อยมากๆผมเป็นนักสู้นะ
แต่ผมยอมแพ้ไม่เกิดกับใครไม่มีใครรู้
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ผมได้เกิด
ผมขอเกิดเป็นลูกพ่อแม่ จนมากแค่ไหนผมก็อยากจะเกิดอยู่กับพ่อกับแม่
ผมขอแค่นี้

แล้วก็ผู้ที่สูญเสียคนที่รักจากโรคร้ายนี้ทุกคนด้วยนะคะ